มาดูความคืบหน้าคดีนักโทษยาเสพติดนะคะ
แหกคุกค่ะกระโดดกำแพงสูงสูงของเรือนจำเนี่ย
ประมาณ ห้าถึงหก เมตรหลบออกมานะคะ
เป็นเรือนจำภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
จากนั้นใช้อาวุธมีดไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์
ล่าสุดตำรวจไปตามตัวเจอแล้วนะคะ
อยู่กลางป่าไร่อ้อยตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนว่า
ออกไปทำไมและสองใครเป็นคนช่วย
มีเจ้าหน้าที่ในกรมราชธรรมช่วยเหลือหรือเปล่านะคะ
นี่เป็นโฉมหน้าของนักโทษคดียาเสพติด
หนีออกไปจากคุกนะคะด้วยการปีนกำแพงเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจภูทรภูเขียวได้รับแจ้งมีนักโทษหลบหนีออกจากเรือนจำภูเขียว
ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมินะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่านักโทษชายบุญชอบเสนมา
ปีนกำแพงออกมานอกเรือนจำแล้วเข้าไปอยู่ในวัดป่าภูเขียว

จากนั้นใช้มีดจี้นะคะนายกรกฎรักราคาอายุสี่สิบเจ็ดปี
ชาวบ้านที่ไปช่วยทำความสะอาดวัด
เอารถจักรยานยนต์ของนายกรกฎเป็นฮอนด้าเทน่าขี่หลบหนีไปค่ะ
หลังเกิดเหตุในเทวพงศ์เมืองยม
เป็นผู้บัญชาการเรือนจำภูเขียว
ประสานขอสนับสนุนกำลังจากเรือนจำจังหวัดนครราชศรีมา
เรือนจำกลางเมืองขอนแก่นออกติดตามค้นหา
ตามพื้นที่หมู่บ้านต่างในตำบลหนองตูม
กระทั่งสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ชาวบ้านแจ้งเบาะแสบอกว่าเห็นนักโทษชายบุญชอบเนี่ย
หลบหนีเข้าไปในไร่อ้อยก็เลยปูพรมค้นหา
จนไปพบนายบุญช่วยหลบซ่อนตัวอยู่กลางไร่อ้อยเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวกลับไปคุมขังไว้ที่เรือนจำภูเขียว
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินรองอธิบดีกรมราชธรรม
เดินทางลงพื้นที่ค่ะไปติดตามความคืบหน้าความคืบหน้าของคดี
พร้อมกับเปิดเผยบอกว่านักโทษชายบุญชอบเนี่ย
เป็นนักโทษที่สารชุมแพรฝากขังในคดียาเสพติด
ถูกส่งตัวมาที่ภูเขียวไม่นานค่ะ
ซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ที่นักโทษชายบุญชอบหนีออกไปจากเรือนจำได้
มีเจ้าหน้าที่ของเรือนจำและนักโทษรายใด
ให้ความช่วยเหลือในการหลบหนีหรือไม่
รวมถึงได้กำชับให้หามาตรการป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นอีกนะคะ
ส่วนในระหว่างการก่อเหตุเขาชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านหลบหนีไปนะคะ
รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเนี่ยนายบุญชอบเขาใช้วิธีการเอามีดจี้
แล้วก็ขี่หลบหนีไปผู้บัญชาการเรือนจำภูเขียว
ติดต่อนายกรกฎเจ้าของรถมารับรถคันนี้กลับไปแล้วนะคะ
และให้นำไปตรวจสภาพรวมทั้งเปลี่ยนโซ่ให้ใหม่อยู่ในสภาพเดิมเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งเรือนจำภูเขียวก็ได้รับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยนะคะ